ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้านะคะ
นี่ก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายของปีเก่าแล้ว
แต่ว่าเราก็ยังคงจะต้องตีแสกหน้ากันต่อไป
ตีต่อไปครับวันนี้จำคดีนี้ได้ไหม
โจหนึ่งสก๊อย รุมแทงชายพิการที่โชคชัยสี่ที่ขายขนมปัง เป็นข่าวใหญ่โต
แทบจะทุกช่วงข่าวของไทยรัฐทีวีเลยรวมถึงไทยรัฐตีแสกเอ่อชูวิทย์ตีแสกหน้านี้ด้วย
เพราะมันชัดมีภาพวงจรปิด
คือหูทั้งพยานหลักฐานมันแน่นเหลือเกินอะคุณชุวิต
แล้วก็แหมมันมันทำร้ายจิตใจอะ

โดนไปเกือบยี่สิบปีคุณชุ

ทีนี้มันมีกรณีที่เราจะถึงจะพูดต่อไป

สารตัดสินมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยหกคนหก โจ ค่ะ

ตัดสินออกมาคนหนึ่งก็สิบแปดปีนะคือตัดสินทุกกรรมฮะท่านผู้ชมครับใช่
กรรมแรกก็คือร่วมกันฆ่าคน ตายโดย เจตนา นะฮะ ผู้อื่น ไตร อ่าใช่
สองบุกลุก สามมีอาวุธ นะพกพาไปในทางสาธารณะเหตุ เกิดใจกลางเมือง บุกรุก อืม ใช่
เมื่อมีคำตัดสินออกมาทั้งหกทั้งเจ็ดคนนะ
คือนายพีรพลนายอัคเดชนายมนมัติจตุพรเมฆอมรินนัทธิชา
ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยโดนกันเดี๋ยวผมมาไล่เลี้ยงให้ดูว่า
โดนกันยังไงใครโดนอะไรบ้าง
โดยพิเคราะห์คำเบิกความและพยานหลักฐานทั้งสองฝ่ายโดยละเอียดแล้ว
สารเห็นว่ามีภาพถ่ายเคลื่อนไหวมีเหตุการณ์เกิดขึ้น
มีพยานหลักฐานมั่นคงน่าเชื่อถือสอดคล้องคำเบิกความ
โดยเกิดเหตุเวลาแปดโมงถึงเก้าโมง

มีกล้องมือถือจากพยานด้วยไม่เคยมีเหตุโกรธเครื่องบาดหมางกันมาก่อนตั้งใจ
เบิกความเห็นว่าจำเลยทำร้ายผู้ตาย
โดยใช้มีดฟันและใช้ก้อนอิดปลาเข้าไปอีกที่หัว
และท้ายสุดก็แทงที่ลำคอผู้ตายนะฮะ เป็นบาดแผลที่ศีรษะผู้ตายคือก้อนหินเนี่ยอืม

แล้วก็ในระหว่างที่มีการลุม
ทำร้ายเนี่ยนะก็มีผู้หญิงนะฮะ นั่งแท็กซี่ตามมานะฮะ
แล้วก็บอกว่าคือจำเลยที่เจ็ดเนี่ยแม้ว่าไม่ได้ลงมือ
ทำให้ผู้ตายถึงแก่ความตายแต่ตะโกนบอกเอามันเลยเอามันเลย
สนุน เอาให้มันตายไปเลย นี่นะผู้หญิงนะ
คนที่จำเลยที่เจ็ดนะฮะ เนื่องจากไม่พอใจที่จำเลยที่หนึ่งถูกมีดของ ใช่ค่ะ
คือตอนที่ต่อสู้กันเนี่ยผู้ตายเนี่ย เอามีดจากขนมปัง มีมีดเหมือนกัน
ใช่คือผู้ตายเนี่ยมีมีดปลายแหลมยาวสามสิบสองนิ้ว
แต่ว่าฝั่งคู่กรณีที่เป็นวัยรุ่นหกคนเนี่ยมีมีดปลายแหลมยี่สิบเจ็ดนิ้ว
มีดหัวตัดยี่สิบเอ็ดนิ้วแล้วก็มีดปลายแหลมหกนิ้วสามเล่ม โอ้โห
สามเล่มนะอ่าอ่าพูดถึงยายคนนี้ก่อนนะ อ่า
ให้กำลังใจสนับสนุนผู้กระทำความผิดนะฮะแม้ไม่ได้เข้าไปร่วมทำร้าย
แต่พยานหลักฐานภาพถ่ายจำเลยเนี่ยที่สี่ที่ห้า
รับรู้ถึงการกระทำพูดง่ายว่าแบ่งเป็นสองกลุ่มครับท่านผู้ชมครับ
กลุ่มแรกลงมือทำลงมือลงมือทำนะฮะ
อีกกลุ่มหนึ่งเป็นพวกสนับสนุนตบมือเชียร์บอกเอามันเอามัน
รู้อยู่แล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็สนับสนุนให้มันเกิดขึ้น
พฤติการของจำเลยทั้งเจ็ดนั้นกระทำผิดจริงกระทำผิดหลายกระทง
สารบอกให้ลงโทษทุกกระทง นะ โหดเหมือนกันนะ
ลงโทษทุกกระทงมีบางครั้งที่ทำผิดหลายกรรม
แต่ลงโทษกรรมที่หนักสุดข้อหาที่หนักสุดแต่ตอนนี้
เอาทุกอันบวกกันให้หมดเลย เพราะว่าอย่างที่บอกแล้วครับ
เมื่อสังคมเห็นการกลุ่มลุมทำร้าย ผู้ที่พิการ
แล้วก็มีคลิปออกชัดเจนอย่างนี้เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง
สารท่านก็ลงนะวันนี้เป็นสารชั้นต้นนะครับ
ลงทีนี้ถามว่ามีคนถามใช่ไหมว่าทำไมไม่ไตรตรอง
คือตอนช่วงที่สู้ คดีเนี่ยมีประเด็นถกเถียงกันนะคุณผู้ชมครับ
คือทางฝ่ายวัยรุ่นเองเขาก็บอกว่ามันเป็นการบันดาลโทษะ
เพราะว่าเขามีปากเสียงกันต่างฝ่ายต่างมีอาวุธทะเลาะเบาะแว้งกัน
เป็นการบันดาลโทษะแต่ว่าฝ่ายของทนายเนี่ยของผู้เสียชีวิตนะคะ
เขาก็บอกว่าเนี่ยมันไตรตรองไว้ก่อนเพราะมีประเด็นเรื่องที่ว่า
โทรศัพท์เรียกเพื่อนตามมาอีกมีจังหวะนู่นนี่นั่น
สุดท้ายแล้วศาลก็ลงว่าเจตนา
คือคือเดี๋ยวก็ต้องต้องบอกฮะอธิบายตรงนี้สักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวจะเข้าใจกันไม่ถูกนะครับ
คือตำรวจแล้วก็อายการเนี่ยตั้งข้อหาร่วมกันฆ่าโดยเจตนา
ไม่ได้ตั้งข้อหา ร่วมกันฆ่าโดยไตรตรอง
คือสองแปดเก้ามาตราสองแปดเก้าคือการฆ่าโดยไตรตรอง
ฆ่าโดยทรมานฆ่าโดยไตรตรองที่วักสี่ฆ่าโดยทรมานนะคือ วรรคห้า อืม
ทีนี้ตำรวจและอายการเนี่ยตั้งข้อหาร่วมกันฆ่าโดยเจตนาก็คือสองแปด

ร่วมกันมีฆ่าโดยเจตนา
นั้นแตกต่างกันครับว่าการฆ่าโดยไตรตรองโทษก็ต่างกันมันไม่ได้เหมือนกันหรอกครับนะ
ทีนี้ตอนนั้นเมื่อตำรวจและอายการตั้งอย่างนั้น
สารก็ไม่สามารถจะพิพากษาเกินคำขอได้
ก็หมายความว่าเมื่อเสนอมาอย่างนี้สารก็ต้องพิจารณาลงในเรื่อง
ก็คือร่วมกันฆ่าคนโดยเจตนา
ทีนี้ถามว่าทำไมไม่ตั้งข้อหาร่วมกันฆ่าโดยไตรตรอง
ผมมีรายละเอียดครับซึ่งผมจะชี้แจงลงไป
แต่ก่อนที่ผมจะพูดในเบรกถัดไปท่านผู้ชมครับ
งานนี้เมื่อสารตัดสินแล้วแม่ของชายพิการผู้นี้
ก็บอกว่ายังไงครับยอมรับคำตัดสิน
เพราะผ่านมาหนึ่งปีแล้วทำใจยอมรับรู้สึกโกรธเกลียดนะ
จำเลยที่ไม่เคยแสดงคำขอโทษหรือชดใช้ค่าเสียหาย
ก็คงอาจจะไม่มีวุฒิภาวะจึงทำได้แต่เพียงให้อภัยในสิ่งที่ผ่านมา
พร้อมยอมรับคำตัดสินของศาลอยากฝากว่าอย่าไปกระทำการแบบนี้อีก
ก็ทำกว่าจะทำกว่าจะออกมาก็คงจะสามสิบแล้วล่ะ
ทนายความนะก็บอกผ่านมาหนึ่งปีจากการนำสืบ
ไม่เคยแสดงความรับผิดชอบต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตยังคงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
แต่จากการสืบพยานทำให้ทราบว่ามีจำเลยสี่คนที่ก่อเหตุ
ส่วนที่เหลือพบว่าไม่ได้เข้าไปร่วมก่อเหตุด้วย
เหตุที่เกิดต่างกรรมต่างวาระก็แล้วแต่กระบวนการยุติธรรมของศาล
ได้รับโทษน้อมรับคำตัดสินของศาล
ท้ายสุดแล้วสารลงโทษยังไงเรื่องเป็นยังไง
เดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ให้ฟังในเบรกถัดไปครับ
ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง
วิทย์ตีแสกหน้า
จำเลยทั้งเจ็ดคนนี้คุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับ
มีสี่คนเป็นลูกตำรวจ ทีนี้พอเป็นลูกตำรวจแล้วค่ะ
สังคมก็จับจ้องแล้วครับ คนฝั่งหนึ่งก็บอกว่า
เป็นลูกตำรวจใช่ไหมถึงจะไม่ตั้งข้อหา
ฆ่าโดยไตรตรองคือฆ่าโดยไตรตรองกับฆ่าโดยเจตนา
ท่านผู้ชมครับง่ายครับไม่เหมือนกันนะฮะ
ดูแล้วมันเหมือนกันนะฮะคือการลงโทษของศาลนะฮะ
การพิจารณาเป็นดุลพินิษฐ์ที่มีกฎหมายรองรับครับ
ก็คือ สองแปดแปด อันนี้นะ สองแปดแปด คือฆ่า
ฆ่านะครับคุณมิ้นนะ โดยเจตนา โดยเจตนา เจตนา
ฆ่าโดยเจตนานะฮะสองแปดแปดมาตราสองแปดแปด
ทีนี้โทษเนี่ยมีมาตั้งแต่สิบห้าถึงยี่สิบปี นะ ค่ะ
มีตั้งแต่ตลอดชีวิต ตลอดนะฮะมีกระทั่งประหารด้วย
หรือประหารประหารตลอด สิบห้าถึงยี่สิบ ปี
เพราะเป็นการฆ่าโดยเจตนา กรณีของชายพิการที่
วันนี้ลงเนี่ยนะฮะที่โชคชัยสี่เนี่ย
หกโจเนี่ยหนึ่งหนึ่งสก๊อยเนี่ย
ใช้มาตราสองแปดแปด ก็คือฆ่าโดยเจตนา
ฆ่าโดยเจตนาทีนี้ตำรวจกับอายการตั้งแบบนี้
นะฮะเมื่อส่งไปกระบวนการศาลศาลก็ท่านก็พิจารณานะฮะ
โดยลงมาเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังทีนี้มันมีอีกอันหนึ่งคือสอง
อันนี้เราพูดกันบ่อยในรายการ

มันหนักนะเพราะไตรตรองเพราะคิด

คือสารดูนะฮะระยะทางจากบ้านไปร้านกาโลเก

แสดงว่าต้องไตรตรองอย่างหนัก

เอาอาวุธออกมาแล้วก็มายิง

กลับไปที่บ้านระยะเวลาห่างไปตั้ง
นาทีนะไม่ได้เกิด

ไปเอามีดมาเลยเอาดาบมาเลย

ทีนี้ฆ่าโดยเจตนาเนี่ยนะ
มันก็คือมีตั้งแต่สิบห้าถึงยี่สิบปีตลอดประหาร

ประหารสถานเดียวครับประหารสถานเดียว

เพราะฉะนั้นก็ไม่มีสิ่งใดที่จะให้ สารพิจารณาเป็นอื่นได้
ถ้าสองแปดเก้าไตรตรองประหารชีวิตเท่านั้น เท่า
แต่อันนี้ยังมีมีให้สารใช้ดุลพินิษฐ์ได้
ว่าประหารตลอดชีวิตหรือ สิบห้าถึงยี่สิบ ปี
ทีนี้กลุ่มที่ก่อเหตุเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็ต้องบอกได้เลยล่ะครับ
ว่ามีอยู่สองกลุ่มสองกลุ่ม

กฎหมายเนี่ยนะชัดเจนฮะกฎหมายบอกชัดเจนฮะ

โดยเจตนาสองกลุ่มเนี่ย

ตัวสนับสนุนโดนอะไร สองในสาม

โดนไปเลยครับเอาไล่เลย
ไล่ตั้งแต่คนที่

โดน สิบเก้า ปี เพราะว่าโดนบุกรุกด้วย
สิบแปดบวกหนึ่ง สิบเก้าปี ใช่

บวกหนึ่งก็เพราะว่าสารลงทุกกรรม

มีจำเลยที่สี่ ที่ห้า ที่สี่

ค่ะ นะฮะอ่าเมื่อกี้สิบแปด

ทีนี้ถามว่า

อืมอ่ามาวิเคราะห์หน่อยที่คุณชูบอกว่า สิบห้า ถึงยี่สิบ ปี อ่า เออสิบห้าถึงยี่สิบไง ก็สิบแปดไงศาลลงสิบแป

ยี่สิบ เออ เออ

เพราะว่ายี่สิบสองในสามเนี่ยมันคำนวณยากนะ

แล้วก็ที่แหมไอ้พวกนี้มัน

ถ้าลงตลอดไอ้พวกนี้โดนยี่สิบห้าปี

คือความยุติธรรมเนี่ย
คือไม่สามารถจะเอาใจสังคมได้นะ
ต้องบอกว่าแยกแยะไม่อิงกระแส

โอ้โหไปเอาลงเอาไปเลย

มันอยู่ที่คำเบิกความและพยานหลักฐาน
ชมครับไม่สามารถตัดสินเอาใจตาม
โอ้โหสังคมได้
ดังนั้นวิธีการเนี่ย
ดุลพินิษฐ์ของศาลเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญครับนี่เป็นศาลชั้นต้นกระบวนการก็ต่างคนก็ต่างยังจะ
ต่อสู้ก็ยังต่อสู้อยู่เพราะว่ายังมีสารอุทธรณ์สารดีกา
เพราะฉะนั้นยังมีการต่อสู้กันอยู่ถามว่าทำไมไม่เป็นไตรตรอง
หลายคนก็ยังยังก้ำกึ่งกันอยู่
ไปดูดีกาได้ครับผมก็ไม่ใช่นักกฎหมายนะฮะ
แต่ที่ผมบอกอยู่เสมอว่าเป็นการต่อเนื่อง
ระยะเวลาในการก่อเหตุใช่ไหมคะ มีก้อนหินอ่ามี
สำคัญมีก้อนหินด้วย นะ คือไตร่ตรองนี่มันจะใช้ก้อนหินไหม มีก้อน หิน อ๋อ
เออนะถามถามนิดนึงคือไตรตรองจะใช้ก้อนหินไหม
เพราะว่าดันมีก้อนหินด้วยมีก้อนอิดอะ
มีก้อนอิดนะฮะมีการด่าทอนะครับมีการใช้อาวุธมีดนะฮะ

ตั้งใจจะไปทะเลาะวิวาสเนี่ย
ตั้งใจจะไปทะเลาะวิวาสมีพอมีก้อนหินมาเนี่ยสารดูแล้ว
มันไม่น่าจะใช่เป็นการไตรตรองนะ

เห็นไหมเริ่มเริ่มเริ่มอธิบายได้ใช่ไหม

ก็มันเป็นมีดล่ะครับมันเป็นมีดเอ่อมันใช้มีดกับมีดนะฮะ

มันกลายเป็นการทะเลาะวิวาดกัน
ทะเลาะวิวาสเนี่ยก็เป็นการต่อเนื่องกัน
ไอ้ฝั่งหนึ่งก็ไปเอามีด

กระทำโดยใกล้เคียงการต่อเนื่อง
ข้ออธิบายเนี่ยมันอธิบายได้ว่าถ้าเป็นไต่ตรองเนี่ย

เออถูกต้องคุณเก่งเลยนะเนี่ย

แหละครับคือต้องมีเรื่องที่หนึ่งฮะ

มันไม่ใช่บันดาลโทษะไม่ใช่กระทำโดยทันที
ถ้าบันดาลโทษะต้องเดี๋ยวนั้นทันที

จากไอ้ที่ทะเลาะแล้วกลับไปบ้าน

มันก็คงระหว่างนี้มันได้คิดแล้ว
สารท่านใช้คำว่าไตรตรองอย่างหนัก
คือมีการคิดพิจารณาอย่างรอบครอบ

อันนี้คือสิ่งที่สำคัญแล้วก็
สามเนี่ยมีดีการนะที่ผมพูด

เอาสั้นนะครับไปตามหา

ถ้าตามหา อยู่ไหนเออไปตามหามันอยู่ไหนวะ

ไอ้ที่เมื่อกี้ทะเลาะกับกูเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย

อันนี้คือไตรตรอง โอ้ไม่รู้จะหนีไปไหนเลย

นี่คือโทษประหารสถานเดียวครับ

สารก็ต้องตัดสินตามคำขอจะตัดสินเกินคำขอไม่ได้ครับ

พักกันไว้ก่อนให้คุณผู้ชมได้ไปย่อยข้อมูลอีกสักนิด
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาตีแสกหน้ากันต่อค่ะ ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ตีแสกหน้า อะคุณมิ้นครับ ค่ะ

เมื่อกี้ผมบอกว่าสองแปดเก้าเนี่ยไตรตรอง

สารท่านต้องพิจารณาดูนะระยะเวลาระยะทาง

คำว่าไตรตองนี่มันชัดนะ

พิจารณาวิเคราะห์อย่างรอบข้อ

ก็ไม่เข้าว่าเป็นการไต่ตอง
แต่ที่สำคัญมีอีกอันหนึ่งฮะไอ้นี่มันวงเล็บสี่
มันมีอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจอันที่ห้าทรมาน

ครับของมาตรานี้แหละที่ประหารสถานเดียวเนี่ย

ทรมานไหม
ท่านผู้ชมอาจจะบอกว่าก็ทรมานสิ

นั่นน่ะสิแต่ตามกฎหมายก็ดูแล้ว
ทรมานคือแร่เนื้อเป็นชิ้น

ลากไปกับรถลากไปอย่าง

เป็นการตายอย่างทรมานโดยที่ว่าต้องใช้ระยะเวลา

วันหลายชั่วโมงกว่าจะตาย

ข้อมันเส้นอยู่บางแค่นี้เอง

ตบมือเชียร์แล้วโดน สิบสอง ปีถือว่าเยอะมาก เยอะนะครับเพราะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นมันมี
ตัวสนับสนุนและตัวการตัวการก็
นไปสิบแปดปีสิบเก้าปีอ่วมอรไทยนะแล้ว
ก็ทำยังไงพออยู่ในคุกเนี่ยอายุกันเท่าไหร่
คือมีตั้งแต่สิบแปดถึงยี่สิบสองปีค่ะ
ออกมานะสิบแปดนะสิบเก้านะก็เอาอย่างนี้ละกันนะไม่ไม่ถึงหรอกครับนะ
ไม่ถึงหรอกครับมันไปยี่สิบมันคงออกมาประมาณ
อ๋อติดไม่ครบเหรอคะคือ
ไม่ถึงหรอกครับเพราะว่าแน่นอนครับ
การที่ โทษเนี่ยที่ตั้งไว้เมื่อเข้าไปก็ยังมี
เขาให้เป็นนักโทษชั้นดีนักโทษชั้นดีมาก
มีอภัยโทษอะไรเขาก็มีส่วนลดให้
ทีนี้การส่วนลดให้ก็ลงแล้วแต่ครับเพราะว่านี่เป็นคดีฆ่า
คดีฆ่าเขาเป็นการกักคำว่ากั๊กหมายความว่า
คนอื่นเขาได้ลดโทษหนึ่งในสองหนึ่งในสามไอ้
พวกนี้โดนไปก็เป็น๑ใน๑ใน๒ก็โดนไป๑ใน๓
คือไม่ได้ว่าได้เท่าคนอื่นเขาเพราะว่าเป็นคดีที่เกี่ยวกับชีวิต
คือได้เหมือนกันแต่ได้น้อยกว่าคนอื่น

ดังนั้นที่ผมบอกแล้วครับก็มีแล้วครับออกเข้าไปอายุยี่สิบยี่สิบเอ็ดออกมาก็มีสามสิบ

มันไม่ใช่อนาคตเลยเหรอครับมันเสียเวลา
เสียช่วงชีวิตไปทั้งช่วงมันคุ้มไหมครับ
จากช่วงชีวิตวัยรุ่นที่จะมี

หนังสือนะหรือว่าจะไปใช้ชีวิตเติบโตขึ้นมา
ช่วงนี้สิบปีต้องไปอยู่ในคุกคุณมิ้น

หายไปเลยครับนี่ดีนะครับ
ถ้าเกิดโดนหนักเข้าเนี่ยมันหุดหวิดหุดหวิดอยู่นะ

แต่ทนายบอกว่าจะอุทธรณ์นะคะคุณชุวิต
ก็คือเป็นสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์ได้นะครับ
เพราะว่าทนายเขาเห็นว่าคือทนายเป็นผู้ที่เห็นเหตุการณ์ด้วย
คุณอนันตชัยใช่ไหมอยู่ในพื้นที่ด้วย
มี สำนักงานทนายความอยู่ตรงนั้น รู้จักกับผู้ตายด้วย นะฮะอืม ใช่ อืม
ก็บอกว่าจะทำการอุทธรณ์

ส่วนจำเลยผมก็คิดว่าคดีแบบนี้การลงโทษอย่างนี้เขาก็ต้องอุทธรณ์นะฮะ
ทีนี้ประเด็นปัญหาที่คนก็พูดกันซึ่งผมไม่อยากให้เป็นประเด็น
คือลูกตำรวจเนี่ยก็ต้องเข้าใจนะครับ
คือมันก็มีหมดแล้วครับเดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วนะ
ที่พอที่จะโอ้โหมีอิทธิพลลูกตำรวจ
คือใครที่จะทำเนี่ยก็กว่าจะไปกว่าจะนั่นได้นะฮะ

ใครจะไปบอกว่าลูกตำรวจไม่เกี่ยวข้องหรอกครับ
ทีนี้ไอ้ตรงเนี้ยคุณมิ้นครับมันแค่อะไร ศาลอะไร ศาลชั้นต้นเองมันยังไม่ได้ อะไรนะ ชั้น ต้นเอง อืมไหนจะอุทธรณ์ไหนจะฎีกาถ้ามีอะนะคะ นอนคุกฟรีอยู่นะเนี่ยนอนคุกอยู่นะเพราะว่า ยังต่อสู้คดียังไม่สิ้นสุด โอ้ใช่ใช่
เพราะว่าจริงก็นอนคุกมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วด้วย

นะครับไม่ได้ประกันตัวและคดียังไม่ถึงที่สิ้นสุด
แม้ว่าจะมีการอภัยโทษอะไรต่างเนี่ยก็ไม่ได้

ชั้นต้นอุทธรณ์จนกระถึงดีกาเมื่อดีกาแล้วเป็นนักโทษเด็ดขาด
ถึงจะได้รับอภัยโทษแต่กว่าจะถึงตรงนั้น
เราคุยตรงนี้ก่อนแล้วครับว่าการที่ตัดสินโดยชั่ววูบเดียวเนี่ย
การกระทำแบบนั้นเนี่ยนะ มันคุ้มไหม?
สูญเสียเวลาของช่วงช่วงหนึ่งไปในชีวิตคนเรามันก็มีช่วง
เป็นเป็นเด็กเป็นวัยรุ่น วัยทำงานนะฮะ ใช่วัยทำงานวัยเริ่มต้น
แล้วก็วัยสี่สิบกลางคนจนถึงวัยแก่ชะลา
นี่หายไปช่วงชีวิตหนึ่งเนี่ยก็ยังเปรียบเทียบกับคนอื่นก็มีนะหายไปถึงสองช่วงชีวิต
คือถ้าเกิดเป็นโทษเกี่ยวกับยาเสพติดโดนไปสักยี่สิบปี
เพราะว่ามันสิบสอง สิบแปด ปีมันก็ยังมีส่วนลดอะไรไปตามส่วนของเขา
ถ้าเขากระทำความดีคดีเป็นที่สิ้นสุดแล้ว
ดังนั้นขอเตือนไว้แหละท่านผู้ชมครับคดีอย่างนี้
มันก็ไม่ใช่ว่ามันมันชั่ววูบนะ
ทะเลาะวิวาดกันแล้วก็มีเรื่องกันนะฮะถามว่า

คุณผู้ชมลองดูแล้วกันนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคดีตัวอย่างที่หลายคนทวงถามมาถึง
วันนี้มีคำตัดสินออกมาแล้วนะคะอย่างที่คุณชุวิตบอกว่า

ทำแล้วคุ้มหรือไม่คุ้มกับการที่ต้องเสียช่วงชีวิตไปแบบนี้
วันนี้หมดเวลาของชูวิตตีแสกหน้าแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ